ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูนั้นจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันที่มีเส้นเป็นเดิมพัน เส้น
ใช่แล้วสำหรับการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามบิ๊กเบิ้ม
ไปดูการแข่งขันกันว่าสนุกสนานขนาดไหน
ไปที่จังหวัดปฐุมธานีเลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศการแข่งขันกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ครั้งที่สอง
ที่ตลาดชุมชนปิ่นฟ้าฟาร์มอยู่ที่ตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วนะ
งานนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้นยี่สิบคน
แต่ละคนเนี่ยโอ้โหพกเอาความหิวมาเต็มเลยคุณ
ต้องพกความหิวนะคะไม่งั้นจุกนะคะ
คุณค่ะแล้วก็พกเอาความตั้งใจมาแบบเกินร้อย
เพื่อจะมาท้าชนแชมป์เก่า
เราไปฟังเสียงแชมป์เมื่อปีที่แล้ว
เรียกน้ำย่อยกันก่อนมาคมขวัญกันเลย
วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเพื่อป้องกันแชมป์เรา

เกมในการแข่งขันในวันนี้มากกว่า
แพ้ชนะคือมิตรภาพเหมือนเดิมครับ โอ้โห
ให้ดูบรรยากาศกันไปแล้วนะคะสำหรับแชมป์นะคะ
พูดถึงแชมป์เก่าถึงเขามาแบบถ่อมตัวนะคะ
เขามาแบบถ่อมตัวมากแต่ว่างานนี้ไม่ใช่แบบว่า
มาแบบถ่อมตัวแล้วก็คนอื่นจะชิวกันได้นะ
เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันปีนี้เขาฟิตซ้อมกันมาอย่างดี
เพื่อภารกิจล้มแชมป์โดยเฉพาะค่ะคุณ
กติกามีอยู่ว่ายังไงผู้เข้าแข่งขันต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์
บิ๊กเบิ้มนี้ชามนี้ให้หมดภายในเวลา ห้า นาที
ห้านาทีเนี่ยนะ ชามเบอร์เริ่มเนี่ยคุณ
ใครที่กินหมดก่อนก็จะเป็นแชมป์ไปในปีนี้เลย
พอได้เวลาการแข่งขันก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ยกมาเสิร์ฟ
พร้อมเริ่มไปปี๊ด

ได้หรือไม่ สามนาที สามนาทีผ่านไปสามนาที หนึ่งสองสามนะครับมอบรางวัลหน้าเวทีนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม สุดยอดค่ะและแล้วนะคะแชมป์การกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ปีนี้ได้แก่
ทำทำทำทำทำทำทำ
สงกรานแสงทองมาจากอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีคู่นี้

ชนะไปนะคะด้วยเวลาประมาณสี่นาทีกว่า
ส่วนอันดับที่สองก็คือแชมป์เก่าของเราค่ะ
ได้แชมป์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับปีนี้นะยอมใจน้องสงกรานจริงนะ
เห็นตัวเล็กผอมนะแต่เวลากินนี่กินไวกินจุกินเก่งเหลือเกิน
รวมไปถึงลีลาการยกสดนะทั้งถ้วยทั้งชามนี่ไม่เกรงใจแชมป์เก่ากันเลยค่ะคุณค่ะ
ก็เป็นสีสันสนุกของการกินก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ที่ตลาดชุมชนปิ่นฟ้าฟาร์ม
ปีหน้าใครอยากลงแข่งอะบอกได้คำเดียวว่ารีบๆฟิตซ้อมนะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่ทันน้องสงกรานต์นะคะ
ใครที่จะไปแข่งนะครับเรื่องของการยกสดอันนี้ผมขออนุญาตฝากเตือนไว้ก่อนนะฮะ
ทานก๋วยเตี๋ยวแล้วยกสดเนี่ยระวังมันจะไม่เป็นก๋วยเตี๋ยว
มันจะเป็น ต้องระวังจริงๆนะคุณ มันจะกลายเป็นราดหน้าครับ
คือชามก๋วยเตี๋ยวคุณมายกสดเนี่ยมันจะกลายเป็นลาดหน้า
คุณต้องกินดีนะเพราะว่ามีคนตาบอดทำไมตะเกียบจิ้มตา
ไม่ได้เอาตะเกียบออกไง เอออันนี้มันก็อันตรายอยู่ อันตรายการยกก๋วยเตี๋ยวซดอันตรายมาก
นี่เป็นคำเตือน ค่ะ ที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่ อะไรนะ เราลองมาหมดแล้ว ค่ะ เจอมากับตัวเอง
ถึงได้มาฝากเตือนคุณผู้ชมเพราะเรารักและเป็นห่วงอย่างแท้จริง
เพราะฉันจะฟิตซ้อมเอาไว้ ถ้าจะยกซดเอาตะเกียบออก เออ
ระวังราดหน้า ค่ะ ระวังก๋วยเตี๋ยวสิระวังราดหน้า
แต่สนุกสนานค่ะบรรยากาศการแข่งขันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละคุณผู้ชม
ดูว่าปีหน้าใครจะเป็นผู้ชนะบ้างนะคะ

ผมกลัวเลยเอาชามก๋วยเตี๋ยวมา